เรากลับมาเรื่องของวอเล็กบอลนะครับก็ต้องตามติดกันหน่อยนะครับ
เนื่องจากว่าผลงานของทีมวอเล็กบอลไทยในซีเกมครั้งนี้
เหนือจากการคว้าเหรียญทองซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เหนือกว่าในประเภทวอเล็กบอลในร่มหญิงเนี่ยนะครับ
แต่ต้องเตรียมทีมให้ดีแล้วก็เล่นนะครับ
สุดท้ายที่เราจะคัดโคต้าที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ

เมื่อวานนะครับเธอไปออกงานครับ
ซึ่งมีการจัดงานเปิดตัวของสโมสรแล้วแหละครับ

ก็มีนักกีฬาทีมชาติไทยที่เข้าข่ายจะติดทีมซีเกมนะครับ

ปลื้มจิตถิ่นขาวอัชราพรคงยศนะครับปียนุษย์แป้นน้อย

ซึ่งทีมสุพรีมตั้งเป้านะครับในวอเล็กบอลลีก
คว้าแชมป์ทุกรายการทั้งลีกเองแล้วก็ศึกซุปเปอร์ลีกด้วย
ส่วนวิลาวันนะครับบอกว่าหากติดทีมไปแข่งที่ฟิลิปปินส
ก็จะทำเต็มที่ครับเพื่อป้องกันแชมป์สี่เกม
เพราะว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอในรายการนี้
แต่สาเหตุคืออะไรก็ลองไปฟังกันดูครับ
คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของตัวเองแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็หวังว่าจะทำหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง

ได้แชมป์ต่อเนื่องกันทุกครั้งที่เคยร่วมการแข่งขัน
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัว

ก็ หลังจากซีเกมครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องพักเบรกไปมีลูกก่อน
แล้วก็หลังจากมีลูกแล้วถ้ากลับมาเล่นแล้วเฟี้ยว